ฝันเป็นจริงมันเป็นแบบนี้แล้วฝันจะพารวยด้วยไหม
ติดตามได้ในหัวเขียวข่าวเด็ดค่ะ
พี่น้องครับเมื่อคืนฝันว่ามีพระธุดงค์รูปหนึ่ง
มาปรากฏ นั่งวิปัสสนากรรมฐาน อยู่ใต้ต้นกล้วยต้นนี้นะครับ
ท่านก็ได้ใช้ปลายกดนะครับ เขียนติดกล้วยไว้
ผมก็เลยมาดูนะครับ ก็เห็นเป็นอย่างนี้แหละครับ
พี่น้องเห็นเป็นอะไรบ้างเม้นมาบอกกันด้วยนะครับ
ผมเห็นสามเก้าแปดนะครับ อุ้ยพี่ก็เห็นสามเก้าแปดเหรอเนี่ย
บอกกันตรงนี้เลยเหรอ
แล้วรอยปริศนาเมื่อกี้บ้านเลขที่ใช่ไหมคุณผู้ชม
คือรอยที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยมันอยู่ที่กล้วยอยู่ตรงนา
แต่ถ้าเกิดว่าเดินไปเจอกล้วยแล้วก็เห็นรอยมันก็คงจะไม่ได้อะไรหรอก
แต่ว่าฝันก่อนหน้านี้สิคืนก่อนที่ฝันเห็นพระทุดงรูปนึง
มาปักกรดวิปัสนากรรมฐานอยู่ใต้ต้นกล้วยอะแล้วในฝันเนี่ยนะ
ท่านใช้ปลายของกรดเนี่ยเขียนเลขบนต้นกล้วยเพราะตื่นนอนคาใจไง
เรื่องจริง นะครับ ไม่ ได้เขียน ไว้นี่แหละครับเลยเดิน มาดูต้น กล้วยนี้แล้ว เจอจริงๆเหมือนฝัน
อันนี้แหละฝันที่เป็นจริง เออเขาก็เลยบอกว่าอะสามเก้าแปดที่ ผมเห็นเออ ยังลุ้นไป ด้วยเลย นะครับ
แล้วก็บอกว่ากล้วยนี้มีร้อยสามเครือ เออร้อยสามลูก ร้อยสามลูก
เห็นว่าแปลกดี ก็ เลยเชื่อ ว่าฝันเนี่ยเป็น จริงบางคน ก็เม้นมา บอก
แล้วก็ต้องนำด้วยโชคลาภแน่นอนค่ะเอาเขาไปหาไปหาลอตเตอรี่เบอร์นี้
ไม่รู้นะบางคนบอกว่าทำคอนเทนต์หรือเปล่า
เดี๋ยวรอลุ้นค่ะพอฝันเป็นจริงแล้วฝันจะพารวยด้วยไหมนะคะ ครับ
พี่เขาพูดนำแบบนั้นผมก็เห็นตามพี่เขาอะ
แล้วช่วงนี้คุณผู้ชมเราจะได้เห็นงานทอดกระถิ่นหลายวัดเลยนะ
นี่พาไปวัดแห่งนี้ครับวัดอาคมสิทธาพรตำบลโยธกาอำเภอบางน้ำเปรี้ยวที่ฉะเชิงเทรา
งานเขาจัดขึ้นเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาครับ
คนก็ไปร่วมงานกันเยอะเลยยอดกระถิ่นแน่สองล้านห้าหมื่นบาท
เงินที่ได้เอาไปทำอะไรไปสร้างเสาอุโบสถที่ยังสร้างไม่เสร็จ
โหดูจำนวนคนคุณผู้ชมฮะงานใหญ่ครับ ค่ะ
แล้วมี ที่ยังสร้างไม่เสร็จอย่างที่บอกไปคือเสาอุโบสถนะ
แล้วก็มีองค์หลวงพ่อรวยทันใจพระประธานปางอุ้มบาทที่เป็นพระประธานสูงที่สุดในโลกนี่ตอนกลางคืน
โอ้โหดูขลังเลยมีแสงสีด้วย
ชาวบ้านก็เชื่อในความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อรวยทันใจครับ
เพราะแม้ว่าจะยังสร้างพระอุโบสถครอบไม่เสร็จ
แต่ชาวบ้านที่มากราบไหว้บูชาก็ได้รับโชคลาภไปตามกัน
อย่างงวดกลางเดือนที่ผ่านมาสิบหกตุลาคมมีคนโดนเขาโดนกัน
เลขท้ายหนึ่งห้าเนี่ยสิบหกใบรวมเป็นเงิน สามหมื่นสองพัน ครับ
ส่วนงวดที่จะถึงนี้หนึ่งพฤศจิกายนก็หวังว่ายอดกระถิ่นจะนำโชคมาให้
ย้ำอีกทียอดกระถิ่นเนี่ยสองล้านห้าหมื่นสามพันบาทครับ
เอาไปต่อกันอีกวัดหนึ่งวัดดอนแก้วที่เชียงใหม่
ชาวบ้านเข้าไปไหว้ขอโชคลาภกันครับคุณผู้ชมครับ
ท้าเวสวรรณซึ่งแกะสลักจากไม้ขนุนนะอายุกว่าร้อยปีฮะ
นี่ครับใกล้ถึงวันแห่งความหวังกันแล้วใช่ไหมล่ะพวกเรา
พวกเราก็ไปที่วัดดอนแก้วครับอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่
ไปไหว้ขอโชคลาภจากท้าเวสุวรรณครับซึ่ง
แกะสลักจากไม้กระถุนไม้ขนุนที่มีอายุมากกว่าร้อยปี
สูงสามเมตรยี่สิบสามเซนติเมตรครับ
วัดจะสร้างรูปปั้นท้าเวสุวรรณหน้าเทพบุตรแล้วก็หน้ายักษ์ไว้อีกสององค์นะครับ
ตั้งอยู่ที่หน้าวัดแล้วก็มีความพิเศษสุดก็คือ
กระบองของรูปปั้นท้าเวสวันทั้งสององค์สามารถหมุนได้ฮะ
โดยที่ด้านล่างของกระบองก็จะมีตัวเลขไทย ศูนย์ถึงเก้า ติดไว้

ค่ะ เออ ครีเอทจริงๆนะฮะอ้าวใครลองไปหมุนดูนะครับเผื่อจะได้
โชคได้ลาบครับ ไปต่อกันอีกนิดนึงละกันค่ะคุณผู้ชมวัดเวรุวนารามพาไปดูปลาไหลเผือกนี่อยู่ในตู้กระจกแบบเนี้ย เขาบอกว่ารอบที่แล้วนะ อ่า
ได้เลขมาหนึ่งศูนย์หกชาวบ้านไปเสี่ยงโชคถูกรางวัลกัน
แล้วรอบนี้ต้องไปลุ้นค่ะว่าเขาเห็นเป็นเลขอะไรบ้าง
เดี๋ยวดูฟังการวิเคราะห์หน่อยค่ะ
มีสองหกสามสามหนึ่งสี่สามห้า อืมตาย ตาย

อะไรเนี่ยติดตามมึงว่าคือหนวดนี่คือที่มีโชคมีลาภอีกตอนหนึ่ง นี่ค่ะคุณผู้ชม

มื่อกี้สองหกสามสามหนึ่งสี่อ้าวห้าสามเหรอ เออนึกว่าสามห้าเมื่อกี้ได้ยิน ห้าสามเนี่ย

อ่าแล้วแต่เลยละกันนะคะ